คุณผู้ชมครับวันนี้ภรรยาของนายนาจิบราซัก

ของคณะกรรมการปราบรามการทุจริตนะครับ
ซึ่งก็มีกระแสข่าวที่อาจเป็นไปได้ว่า
จะมีการตั้งข้อหาเกี่ยวกับการฟอกเงินไม่ต่ำกว่ายี่สิบข้อหากับเธอ
ก็เป็นผลมาจากการที่เจ้าหน้าที่ไปขยายผลแล้วก็พบทรัพย์สินจำนวนมากในบ้านพักของเธอนะครับ

ในวันนี้เป็นวันที่คอการเมืองมาเลเซียเฝ้าจับตา
เพราะเป็นวันที่นางลอสมามันซอร์ภริยาในนาจิบราซัก
อดีตนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย
สตรีเสื้อเขียวในภาพปรากฏตัว

ต่อคณะกรรมการปราบรามทุจริตมาเลเซีย

แม้นี่จะไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอถูกเรียกตัวให้ข้อมูล
แต่ครั้งนี้มีหลายอย่างที่ผิดวิสัย

ตั้งแต่เช้ายันค่ำ
ขณะเดียวกันการให้ข้อมูลรอบนี้ยังเกิดขึ้น
สัปดาห์หลังจากที่นายนาจิปถูกเรียกตัว
และลงเอยด้วยการที่เจ้าหน้าที่จับกลุ่ม

เพื่อรอนำตัวขึ้นศาลในวันต่อมา
โดยในตอนนี้นายนาจิปถูกตั้งข้อหามากถึง สามสิบสอง ข้อหา
โดยมีทั้งข้อหาฟอกเงินและลุกแก่อำนาจ
หลังพบว่าเงินจำนวน สองพันหกร้อย ล้านริงกิจ
หรือกว่า สองหมื่น ล้านบาทจากกองทุนนี้
อยู่ในบัญชีส่วนตัวของเขา
ทั้งหมดนี้ยังไม่รวมกรณีอื้อเฉา
กระทรวงยุติธรรมสาวรัฐเป็นผู้ออกมาเปิดเผยว่า
มีการยักยอกเงินกว่า สี่พันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ที่รัฐบาลในนาจิปเริ่มโครงการขึ้นมา
โดยนายนาจิปปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด
พร้อมใช้เงิน สามล้านห้าแสนริงกิต
หรือกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทประกันตัวออกไป
ส่วนชะตากรรมของนางลอสมามีความเป็นไปได้ว่า

เพราะมีรายงานว่าเธออาจถูกตั้งข้อหา
เกี่ยวกับการฟอกเงินไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ข้อหาเช่นกัน
ชีวิตของนายนาจิปนางลอสมาและครอบครัว

แนวร่วมรัฐบาลเดิมซึ่งนำโดยนายนาจิป
แพ้การเลือกตั้งมาเลเซียเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
โดยทั้งคู่ถูกคำสั่งห้ามเดินทางออกนอกประเทศ
ก่อนจะมีปฏิบัติการตรวจค้นที่พักของนายนาจิปครั้งใหญ่
ซึ่งเจ้าหน้าที่อายัดเครื่องประดับหรูจำนวนมาก
มีทั้งกระเป๋าหรู ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใบ
นาฬิกา สี่ร้อยยี่สิบสาม เรือน
และเครื่องประดับราว หนึ่งหมื่นสองพัน ชิ้น
รวมมูลค่ากว่า แปดพันแปดร้อย ล้านบาท
สินมหาศาลเหล่านี้ทำให้ชาวมาเลเซียจำนวนมาก
ตั้งคำถามถึงที่มาของทรัพย์
ซึ่งนายนาจิปให้เหตุผลว่า
ทั้งหมดเป็นของขวัญที่ภรรยาและลูกสาวของเขาได้รับจากคนอื่น
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน